มาเสิร์ฟดราม่ากันยามเช้าเลยค่ะ

แล้วในคลิปเธอกำลังทานอาหารอยู่ในร้านแห่งหนึ่ง
แล้วด้านหลังของเธอค่ะมีชาวต่างชาติ

ฉันกลัว ฉันกลัวตัวข้างหลัง ฉันกลัวมีโคอาล่า ฉันกลัว
นี่แหละคลิปนี้นะคะคุณตายโพสต์เอาไว้
พร้อมกับแคปชั่นว่าเหตุเกิดจากอีแม่กลัวโต๊ะข้างหลังจ้ะ
คือชาวเน็ตเห็นคลิปก็พอจะเดาออกนะคะว่าโคอาร่าที่พูดถึงเนี่ย
น่าจะหมายถึงไวรัสโคโรนาที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้
แต่ทีนี้ค่ะมีคนท้วงติงว่าอยากให้ตายลบคลิปออก
เพราะเรื่องโรคระบาดมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
กลัวว่าที่โพสต์ไปจะเป็นเรื่องดราม่า
ไม่มีใครอยากติดเชื้อหรือว่าอยากจะแพร่เชื้อ

กลัวก็ให้ใส่แมสหรือไม่ก็อยู่บ้านไปเลยไม่ต้องออกมา

เชื่อว่าคุณตายก็น่าจะเห็นแล้วว่ามีคนเข้ามาทักท้วง
ก็เลยได้ลบคลิปดังกล่าวออกไปจากอินสตาแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่อยากจะฝากคุณผู้ชมนะคะว่า
คือเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันไม่อยากให้มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น
และเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วคุณก็แค่ป้องกันตัวเองและอย่าทำแบบนี้

ใครก็ไม่อยากจะรู้สึกแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ย

ก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเกิดว่ากลัวหรือว่ากังวลเนี่ย
ตัวเองก็ต้องป้องกันตัวเองขั้นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ